และตอนนี้สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอีกหนึ่งเรื่อง

คือถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นที่ภาคเหนือก็อาจจะส่งผลดีได้
แต่ตอนนี้จู่โจมหนักในสามภาคสามภาคด้วยกัน
ที่ไหนกันบ้างเนี่ยไปดูกันหน่อยค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาว
มีสายฝนเข้ามาโปรยปลายกระจายตัวดับสถานการณ์ความร้อน
ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันหลายวันโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปแน่นอนนะครับว่าก็ยังคงมีอีกหลายพื้นที่

เหนือยังคงมีโอกาสเกิดน้อยอยู่

กลุ่มเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
แผลลงมาในระยะแรกที่มีการเข้ามาชนกัน

ก็ทำให้เกิดลักษณะของฝนฟ้าขนองนะครับ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือกระแสลมที่แรง

ก็จะพบว่าการกระจายตัวของฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางภาคอีสาน

ภาคเหนืออาจจะมีน้อยหน่อยนะครับ

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
พรุ่งนี้ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ จุดเดิมนะครับ
ภาคกลางทางตอนล่างนะครับ

กลุ่มฝนที่จะมีโอกาสเข้ามาปกคลุม

ก็จะพบว่าก็จะมีกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
ค่อยทยอยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ส่วนนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
เป็นบริเวณที่มีโอกาสเกิดเรื่องของ
ฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ

ในแผนที่ที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ
ดังนั้นจุดที่มีการก่อตัวสีแดงหลัก
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวรอยต่อระหว่าง
พื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองลูกเห็บตกนะครับ
ซึ่งแน่นอนสามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียได้
วันนี้หลังจากที่ลดลงจากเมื่อวานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ

เดี๋ยวมีฝนตกยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ